ทุกผู้ชมครับเรื่องของหัวแมลงสาปในน้ำจิ้มของสุกี้ยี่ห้อดังเจ้าดังเจ้าหนึ่งที่ย่านกาญจนาพิเศษนะครับ
ลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเจอเข้าไปไม่ไหวนะนี่ฮะตอนนี้ทางร้านเนี่ยแม้ว่าทางร้านยังไม่ได้ออกมาชี้แจงโดยตรง
แต่ก็มีการให้ข้อมูลออกมานะครับบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างพนักงานกับทางผู้จัดการร้าน
เขามีปัญหากันมันก็เลยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแต่ตอนนี้ขอตรวจสอบหน่อยแล้วก็ปิดร้านนี้ชั่วคราวก่อนนะฮะ
ปิดสาขาเนี้ยสิบวันเพื่อตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่ครับมีคนเอามาโพสต์ไว้นะครับ
พาครอบครัวไปกินสุกี้ร้านดังย่านถนนกาญจนาพิเศษไปตอนสี่ทุ่มนะฮะ
หลังจากแจ้งทางร้านไปพนักงานก็มาขอโทษแล้วก็ไม่ได้คิดเงินนี่นะฮะ
พนักงานณขณะนั้นเขาก็ไม่คิดเงินแล้วก็ขอโทษเรียบร้อยแล้ว
แต่เขาเอามาโพสต์บอกว่าเป็นห่วงนะเกรงว่าเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยจะเจอเหมือนกัน
มันเป็นความสำคัญนะครับเรื่องของความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัย
ไม่รู้ว่าน้ำจิ้มสุกี้นี้เนี่ยจะมีใครกินเข้าไปอีกบ้าง
แต่แม้จะมาขอโทษและไม่คิดเงินเจ้าของโพสต์บอกว่าก็ไม่ค่อยพอใจพนักงานของร้าน
แล้วก็เย็นวันนี้ครับทุกผู้ชมครับหลังจากมีการโพสต์เกิดขึ้น
ร้านสุกี้ร้านนี้นะครับ ร้านสุกี้ตีน้อยนะฮะ
ตรวจสอบแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาพบว่าเป็นเรื่องจริง
ก็เลยได้ออกแถลงการขอโทษลูกค้า
พร้อมกับระบุสาเหตุบอกว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทางร้านที่สาขานี้มันมีปัญหาภายในเกิดขึ้น
ระหว่างพนักงานกับผู้จัดการร้านมีพนักงานที่เป็นพนักงานใหม่เข้ามาแล้วก็ออกไปเป็นจำนวนมาก
ไปเจอข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดที่เสียอยู่ยี่สิบสามตัว มีตัวเดียวนะฮะที่เหลือแล้วใช้งานได้ตามปกติ
จากที่สาขามีทั้งหมดกล้องวงจรปิดยี่สิบสี่ตัวโดยกล้องเสียก่อนหน้าเกิดเหตุการณ์เจอหัวแมลงสาบในน้ำจิ้มสุกี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่ฮะเขาบอกเปิดให้ดูเลยมีกล้องวงจรปิดทั่วร้านเนี่ยยี่สิบสี่ตัวเสียหมดมีอยู่ตัวเดียวที่ใช้ได้
แต่มันไม่เห็นเหตุการณ์ว่าใครเอาหัวแมลงสาปไปใส่น้ำจิ้มสุกี้แต่ว่ามันเสียก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน
ตอนนี้ก็เลยแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้วนะครับเพื่อให้ตำรวจช่วยตรวจสอบสืบสวนหาสาเหตุนะฮะ
จะได้เอาผิดกับคนที่มากลั่นแกล้งทำให้ทางร้านเสียชื่อเสียงนี่นะครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
นี่ฮะตามที่เขาบอกว่าเขาปิดชั่วคราวก่อนสิบวันนะครับเพื่อตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ไม่ได้ถึงขั้นติดป้ายประกาศอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าล็อกประตูปิดอะนะใครไปก็เห็นชัดว่าปิดอะนะครับ
ได้คุยกับคนที่อยู่แถวนั้นนะครับบอกว่าวันนี้ก็มีลูกค้าหลายคนที่เดินวนเวียนมาที่หน้าร้านนะ
เพราะว่าไม่ทราบว่าร้านปิดนะครับ ก็คงจะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือว่าร้านปิดนะครับ ลูกค้าที่มากินสุกี้แล้วเจอแมลงสาบในน้ำจิ้มเนี่ยพนักงานบอกว่า ตอนนี้ปิดร้านไปสิบวันนะก็ตามที่ทาง ร้าน
กี้ตีน้อยเขาก็ได้ชี้แจงออกแถลงการนะครับ ทางผู้จัดการร้านแห่งนี้ก็ยังไม่ขอให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกว่าเป็นเรื่องที่ทางสำนักงานใหญ่กำลังตรวจสอบอยู่นะเพราะว่าจะผู้จัดการร้านหรือว่าพนักงานเนี่ยเขา
บอกว่าเขาก็เป็นแค่พนักงานคนหนึ่งเท่านั้น ส่วนทางสำนักงานใหญ่นะฮะตอนนี้บอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อน
เอาเป็นว่าเอาหลักฐานต่างเนี่ย ไปให้ทางตำรวจช่วยตรวจสอบแล้ว นี่นะฮะ ค่ะ